สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

หรือแม้แต่การ์ตูนภาพเดียวเนี่ย
มันมีความหมายและให้คำอธิบายได้มากกว่า
ถ้อยคำเป็นร้อยเป็นพัน
วันนี้ผมอยากจะขีดเส้นใต้โดยเอาการ์ตูนของคุณจ้าโอ

มาขึ้นจอนี่มาแล้ว ท่านเห็นภาพซ้ายมือไหมครับ
ภาพซ้ายมือเขียนว่ารัฐบาล แล้วมีพรรคร่วมรัฐบาลกำลังโรมรันพันตูกันอยู่
ในทางการเมือง ไม่ว่าจะมีการแย่งชิงผู้สมัครเข้าพรรค
ไม่ว่าจะปัดแข้งปัดขากันในนโยบาย จนไม่มีเวลา
ไม่มีสมาธิ จะมาแก้ปัญหาให้ประชาชน ดูภาพขวามือ
ภาพขวามือนั่นเป็นคล้ายเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ ทับประชาชนอยู่
แล้วมีข้อความบนก้อนหินว่าหนี้สิน ปัญหาเศรษฐกิจ
ความหมายก็คือว่าในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนแสนสาหัส
ปัญหาการเป็นหนี้ ฝ่ายรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลมัวแต่แย่งชิงผลประโยชน์กันทางการเมือง
ไม่มีใครสนใจในแก้แก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างจริงจัง
ประกาศเป็นนโยบายมาก็ไม่ได้เดินหน้าตามนั้นทุกพรรคกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้ง
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย ผมเคยขีดเส้นใต้ ไว้ครั้งหนึ่งแล้วว่า
การเลือกตั้งคราวนี้จะไม่เหมือนการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะการเลือกตั้งคราวนี้มีโจทย์ใหญ่ขวางหน้าอยู่
ก็คือ แต่ละพรรคการเมืองจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ประชาชนยังไง
การนำเสนอนโยบายเศรษฐกิจ
เพราะประชาชนก็ได้มองเห็นว่าตอนที่เลือกตั้งปีหกสอง
นโยบายของพรรคการเมืองดีๆทั้งนั้น
แต่ว่าทำตามนโยบายได้ไม่หมด
แม้กระทั่ง พักที่เป็นแกนนำรัฐบาลเองอย่างพรรคพลังประชารัฐ
นโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนโยบายอะไรล่ะมารดาประชารัฐ
หลายนโยบาย ไม่เป็นไปตามนั้น
รวมทั้งนโยบายแก้ปัญหาเรื่อง หนี้สิน ปัญหาเรื่องเพิ่มรายได้ให้ประชาชน

คราวนี้ก็ แต่ละพักก็หยิบมาประกาศอีกแล้ว
พันธกิจ สวัสดิการประชารัฐขจัดความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจประชารัฐสร้างความสามารถและโอกาสที่เท่าเทียม
สังคมประชารัฐสงบสุขเข้มแข็งแบ่งปัน นี่คือพันธกิจที่พลเอกประวิตร พูดเมื่อวาน
แต่สุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ ตัวเลขมันฟ้องนี่ครับว่า
คนจนเพิ่มขึ้น คนเป็นหนี้มากขึ้น หนี้สินครัวเรือนมากขึ้น
คนอยู่กันอย่างลำบากมากขึ้น โดยเฉพาะปัญหาหนี้สิน
ที่การ์ตูนจะโอเขา เขาเขียนไว้ในตั้งแต่
ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างที่บอกเมื่อกี้ นี่แล้วยิ่งมองไปข้างหน้า
จะมองเห็นความลำบากความเดือดร้อนและค่าครองชีพสูงขึ้น
เมื่อเช้านี้ เห็นข่าวราคาค่าไฟแล้วสะดุ้งเลยครับ
รอเคาะค่าไฟพุ่ง ห้าบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ไปจนถึง หกบาทสามสตางค์
โอ้โห ต้อยตอนนี้ค่าไฟมันอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
อันนี้ก็ถือเป็นสูงเป็นประวัติการแล้ว ยังไม่พอ
ยังจะพุ่งไปถึงห้าบาทสามสิบเจ็ดสตังค์ แล้วอาจจะพุ่งไปถึงหกบาทสามสตังค์
แล้วถ้าค่าไฟค่าพลังงานมันสูงขนาดนี้
มันก็จะฉุดให้ค่าครองชีพ
โน่นนี่นั่นสูงขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้
หนีไม่พ้นหรอกครับ
ลองฟังรายละเอียดจากคุณคมกริตตันทรวานิช
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหน่อยเถอะ
คุณคมกริตบอกว่าที่ประชุมกกพ.
มีมติรับทราบการกระตุ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ
ที่ปรับเพิ่มขึ้นตามต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น
และค่าเงินบาทที่อ่อนค่า
มันจะส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยจากปัจจุบัน
บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
จะเป็นไปได้สามกรณี
คือ ห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
หรือ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย
หรือหกบาทเจ็ดสิบ หกบาทสามสตางค์ต่อหน่วย
อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาก๊าซราคาพลังงาน

ขึ้นอยู่กับราคาพลังงานที่เป็นต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า

จะเป็นยังไงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะต้องแบกภาระต้นทุนไว้
ตอนนี้แบกอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นล้านเป็นหนี้อยู่ และจะเป็นหนี้ถึงสองแสนล้านบาท

ภาคการเมืองพักการเมืองเห็นหัวข่าวนี้แล้ว
คิดในใจกันหรือยังว่า ถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเราจะแก้ยังไง
ถ้าขึ้นไปตามราคาต้นทุน ประชาชนตาย
ถ้าไม่ให้เขาขึ้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอยู่ไม่ได้
แล้วเงินกองทุนน้ำมันมันก็ติดลบ มากที่สุดตั้งแต่ตั้งกองทุนมา
ต้องกู้เงินโปะไปอีกเท่าไหร่ ถึงจะอยู่กันได้
ทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผู้ผลิตไฟทั้งประชาชนผู้ใช้ไฟ
ประเทศก็เป็นหนี้หนักเข้าไปอีก
นี่คือโจทย์ใหญ่ขวางหน้าอยู่นะครับ
นี่แค่ยกตัวอย่างว่าถ้าค่าไฟขึ้นมาเรื่องเดียว
มันก็ชวนให้หน้ามืดแล้ว
ยิ่งคิดไปถึงว่า ถ้าภาคพลังงาน ของโลก
มันจะขึ้นสูงไปอีกเพราะรัสเซียกับยูเครน
ยังไม่รู้จะรบกันไปถึงไหน
แล้วราคาพลังงานมันจะพุ่งไปถึงไหน
แล้วมันจะส่งผล ให้ราคาน้ำมันหน้าปั๊ม

คำถามคือ แล้วเรา เราจะอยู่กันได้ยังไง
นี่เป็นโจทย์ใหญ่ขวางหน้า ของการเลือกตั้ง
ที่ประชาชนเขาคอยฟังนโยบายจากรัฐบาลอยู่

ที่ไปหาเสียงว่าจะเป็นรัฐบาล ก็แข่งกัน
แต่รัฐบาลเข้ามาแล้วต้องถามตัวเองว่า แก้ปัญหาให้ประชาชนได้ไหม
ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ อย่ามาเป็น
ประชาชนไม่ยอมแล้ว โลกมันเปลี่ยนแล้ว
ดูนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เป็นได้แค่สี่สิบห้าวันสี่สิบหกวัน
อยู่ต่อไม่ได้เพราะประกาศนโยบายผิดแก้ปัญหาไม่ได้
โลกมันหมุนมาถึงขั้นว่าคนต้องจับตาดูว่า
พรรคการเมืองแต่ละพรรคจะเอายังไง
ถ้าเป็นเพื่อจะยึดอำนาจครองอำนาจไปนานนาน
แล้วแก้ปัญหาไม่ได้อย่าเป็น
ไอ้ฝากที่จะคิดมาเป็นใหม่ มาเป็นแทน
ถ้าไม่มี คำตอบในการแก้ปัญหาให้ประชาชน ก็อย่ามาเป็น
นี่คือโจทย์ที่ตรงไปตรงมาที่สุด
ที่ประชาชนอยากเห็นในการเลือกตั้งคราวนี้ครับ